คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูยาริสสีขาวคันนี้หน่อยค่ะ

ทำไมเขาถึงขับไปชนดะกลางเมืองแบบนี้

นี่เจ้าหน้าที่เขาต้องปฏิบัติการสุดท้าย

แล้วเมื่อภาพสั้นโปรดคลิป

แยกไป แล้วไป

เพราะว่าติดไฟแดงแล้ว ใช่

คือมีทั้งวินมอเตอร์ไซค์มีทั้งพลเมืองดี
มีทั้งตำรวจที่พยายามไล่ล่าท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวฟังตรงนี้นิดหนึ่ง
จะได้ยินเสียงปืนเพราะตำรวจจำเป็นต้องยิงยางรถคันนี้
นี่ฮะแล้วก็นำตัวออกมาเอาลงมาลงมาเดี๋ยวคุณดูนะ
ต้องจับกดติดพื้นเลย ดูจังหวะนี้สักนิดหนึ่ง ใช่ โอ้โห
ไล่ล่ามาตั้งแต่ในตลาดจนถึงถนนใหญ่นะฮะ ใช่ค่ะหลายคนดูคลิปนี้
ก็บอกมันเกิดอะไรขึ้นกับคนขับรถยาริสสีขาวคันนี้
ต้องบอกก่อนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจแล้วก็พลเมืองดีเนี่ยเขาพยายามขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่า

ยาริสสีขาวคันนี้ทะเบียนขอไข่นอหนูหนึ่งหกสามสี่ นครราชสีมาครับ
ซึ่งรถยาริสคันนี้ไปไล่ชนรถของชาวบ้านเสียหายหลายคัน
คือตอนแรกขับในตลาดนะคุณแล้วในตลาดรถเยอะคนเยอะ
เขาก็ไปชนรถจักรยานยนต์คันอื่นรถยนต์คันอื่น
แล้วชนแทนที่จะลงมาเจรจาเปล่าเลยค่ะชนแล้วก็หนี
แล้วก็หนีออกเส้นถนนใหญ่ได้ นี่ไปทั่วเมืองโคราชแล้วเนี่ย
ทีนี้ค่ะปรากฏว่ามาจอดติดไฟแดงอยู่ตรงนี้
ตำรวจเขาก็เลยต้องเป็นไงยิงยางเป็นการสกัดรถเนี่ยนะคะ
แล้วสุดท้ายก็จับตัวออกมาได้จับกดพื้นนี่นี่ค้นดูในรถว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ทีนี้ดาบตำรวจสมศักดิ์มุ่งเขื่องกลางตำรวจจราจรสพเมืองนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดจับกลุ่มเนี่ยก็เล่าให้กับทีมข่าวฟัง
บอกว่าคนที่ขับรถคันนี้คือนายทัศธรรมปั่นสุกหรือว่าในเม่นอายุยี่สิบแปดปี
ทีนี้เราก็อยากรู้ไงว่าทำไมในเม่นต้องขับชนคนอื่นแล้วทำไมต้องหนีมาขนาดนี้
ตำรวจบอกแบบนี้ในเม่นเนี่ยนะจากการสอบปากคำเนี่ยเขาก็มีอาชีพขายเสื้อผ้าเด็กออนไลน์
แต่ทีนี้พอโควิดสิบเก้ามามันกระทบหมดไงคุณสืบสกุล
เครียดแล้วทำยังไงอะเสพยาดีกว่าไปเสพยาไอซ์แล้วเสพมาได้สองวันแล้ว
ทีนี้ตอนที่ขับรถออกจากบ้านที่อำเภอพิมายมาเจอด่านตกใจไง
เอาตายฮะฉันเพิ่งฉันเพิ่งเสพยามาทำยังไงดีตำรวจจะจับไหม
กลัวโดนตรวจกลัวโดนจับนะฮะแต่จริงวันที่เกิดเหตุคือเมื่อวานนี้
ตอนเช้าเขาไม่ได้เสพนะเขาเสพมาสองวันแต่ถ้าโดนจับเดี๋ยวก็ตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงเหมือนกัน
นี่ไงกลัวว่าจะเจอสารเสพติดทีนี้ก็เลยหนีออกมาอะเดี๋ยวฟังในเม่นค่ะในเม่นคนก่อเหตุคนนี้

พอถูกจับได้ทราบทุกอย่างแล้วนะฮะตำรวจถามว่าเลิกไหมเลิกครับเสียงไม่อ่อยเลย
ทีนี้ตำรวจบอกว่าโอ้โหได้รับแจ้งมานะครับว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะเกี่ยวพันกับยาเสพติด

เขาไปชนรถยนต์คันอื่นด้วยนะฮะทำให้เกิดความเสียหาย
ตำรวจต้องใช้วิธีการแบบนี้แจ้งลูกข่ายนะคุณ
ลูกขายทั่วเมืองเลยแล้วก็โดยเฉพาะวิทยุจราจร
บอกให้เปิดสัญญาณไฟแดงทำให้รถติด
พอเกิดสัญญาณไฟแดงรถติดรถของเขาก็เลยไปไม่รอด

เพราะว่าถ้าปล่อยไฟเขียวไปนะคุณเขาไปไกลเลย
แล้วก็ถามว่าที่เสพยามาเมื่อสองวันก่อน

ก็โดนนี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มาตรวจปัสสาวะ
ก็ฉี่ม่วงจริงมีสารเสพติดในร่างกาย
แน่นอนก็ต้องโดนแจ้งข้อกล่าวหานะคะขับรถขณะที่มีสารเสพติดในร่างกายแล้วก็ขับรถโดยประมาท
คำนึงถึงความปลอดภัย ทีนี้ตอนที่สอบปากคำอยู่นะคุณผู้ชมเชื่อไหมชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนจากนายเม่นเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้นายเม่นไปชนรถชาวบ้านก็เสียหายหลายคันไง
ก็เดินทางมาถึงที่สถานีตำรวจเนี่ยมาถึงที่โรงพัก
แล้วก็บอกว่านี่แหละคุณตำรวจรถฉันเสียหายหมดเลย

รวมทั้งจะให้ในเม่นไปจ่ายค่าซ่อมรถให้กับชาวบ้านเขาด้วยนะคะ
สุดท้ายเขาก็ต้องยอมหมดนะยอมจำนวนทุกอย่างนะฮะ